Family Zero Man and Family Zero Man and Family Zero Man Zero Man and Family วงใสใจดี Happy ดีจริง Happy to
ตอนสลากการกุศล

จริงด้วย นี่มันเกือบเจ็ดโมงครึ่งแล้วนี่
เจ็ดโมงครึ่งแย่แล้ววันนี้ผมมีสอบด้วยครับแม่

ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
อ้าว แล้วเนี่ยคนนี้ทำไมไม่ไปอาบน้ำล่ะ?
ก็หนูไม่อยากไปโรงเรียนอะ
ฮัลโหลทุกคนไปกันเถอะก่อนที่ผมจะไปสาย
กินอาหารเช้าที่แม่เตรียมไว้ก่อนสิลูก

น้ำใจ ไปอาบน้ำซะดีๆนะ
แม่ฮะ ไปเร็ว

งั้นเดี๋ยวลูกไปหยิบกระเป๋าในห้องนอนให้แม่ที

โอ้ อืม กล่องใบนี้แม่ไม่เคยเห็นเลยนะพ่อ
ทำไมพ่อต้องทำหน้าเลิกลักแบบนั้น หรือว่า

ดูเอง หืม ว้าว กล่องในกล่องในกล่อง
เอาแล้วพ่อจิโร่

สลากนี่นา แล้วพ่อเอามาไว้ทำไมในนี้ล่ะ
คือว่าอาทิตย์หน้าก็วันเกิดแม่แล้วใช่ไหม
พ่อก็เลยกะว่าจะซื้อสลากมาเซอร์ไพรส์แม่นะจ้า
พ่อก็รู้ใช่ไหมว่าแม่ไม่ชอบ

ไพรส์โอ๊ยว่าแต่กี่ใบเหรอพ่อ
ใบจ้ะแม่ ถึงจะแค่สองใบนะ แต่ก็เป็นสองใบที่ไม่ธรรมดา
เพราะสองใบนี้เป็นสลากการกุศลจ้า
เอาเป็นว่าครั้งเนี้ยรอดตัวไป แต่ยังไงแม่ก็ขอบคุณนะพ่อ
สำหรับแม่แล้วเรื่องแค่นี้สบายมากจ้า
เดี๋ยวก่อนค่ะ น้ำใจไม่เข้าใจ สลากการกุศลต่างกับสลากกินแบ่งรัฐบาลธรรมดายังไงคะ

คือแบบนี้สำนักงานสลากได้ดำเนินการตามมติครม.
ออกสลากการกุศลให้กับหน่วยงานต่างๆ รวม สิบหก โครงการจำนวน สามสิบห้า งวด
งวดละ สิบเอ็ด ล้านฉบับ วงเงิน หกพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทเลยนะ
หกพันล้านบาท โอ้
แล้วมันต่างจากสลากกินแบ่งรัฐบาลยังไงล่ะครับ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าสลากทั้งสองแบบวางขายในราคา แปดสิบ บาทเท่ากัน
และสามารถขึ้นเงินได้เหมือนกัน
แต่เมื่อนำสลากการกุศลไปขึ้นเงินต้องชำระภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย
ในอัตราร้อยละหนึ่งของเงินรางวัล
แต่สลากินแบ่งรัฐบาลต้องชำระอากรสแตมในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดห้า ของเงินรางวัลจ้า
ถูกต้อง โดยรายได้ทั้งหมดของสลากการกุศลจะถูกนำไปใช้พัฒนาทั้งด้านสาธารณสุขและคุณภาพชีวิต
ใช่จ้าก็เหมือนว่าเราได้ทำบุญไปด้วยในตัวเลย
ได้ทำบุญเพื่อสังคมแบบนี้ดีสุดๆไปเลยค่ะ เอ๊ะ
แล้วนี่กล่องของใครอีกเนี่ย
แค่กล่องใส่ของทั่วไปนะลูก มาเร็วโปร่งใส เดี๋ยววันนี้พ่อบินไปส่งเองจะได้ไม่สาย
ส่วนน้ำใจรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพ่อบินกลับมารับ
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันเรื่องนี้ต่อนะแม่ ไปกันเถอะ

Zero Man and Family โปร่งใสใจดี Happy ดีจริง Happy together.
เตอร์ จีโร่แมน and Family.